มาดูความคืบหน้าคดีนี้นะคะครูมวยที่ถูกฆ่าปาดคอค่ะ
วันนี้ตำรวจสนประเวทนำตัวนางสาวพลอยไพรินผู้ต้องหา
ไปฝากขังต่อสารอาญาพระขนงผลัดแรกนะคะ
ก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ

ได้พูดอะไรเลยนะคะสำหรับนางสาวพลอยไพลินคุณานุกรกุลอายุสามสิบสองปี
ผู้ต้องหาฆ่าปาดคอนายวิชาญมะลิทองอายุสี่สิบหกปีครูมวยนะคะ
ก็นำตัวไปฝากขังค่ะที่สารอาญาพระขนงผลัดแรกสิบสองวัน
ข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านและทางสาธารณะนะคะ
ก็ได้คัดค้านการประกันตัวด้วยค่ะเพราะว่าเป็นคดีอุกชะกันนะคะ
นำตัวขึ้นรถเนี่ยก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเลยนักข่าวก็พยายามจะถาม
ทางรองผู้กำกับสนประเวทบอกว่าจากการสอบปากคำนางสาวพลอยไพริน
เขาก็รับสารภาพค่ะบอกว่าคืนวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์
ตัวผู้ตายนัดไปเจอที่รถเก๋งที่จอดอยู่ในซอยหมู่บ้านเสรีอ่อนนุช สิบเก้า
แขวงและเขตสวนหลวงกรุงเทพเพื่อเคลียร์ปัญหาเรื่องความสัมพันธ์
เพราะว่าตัวฝ่ายหญิงต้องการจะเลิก ทีนี้ค่ะระหว่างที่เคลียร์ปัญหากันในรถเนี่ย
ตัวนางสาวพลอยไพลินอ้างว่าฝ่ายชายพยายามที่จะล่วงละเมิดทางเพศที่เบาะด้านหลังของรถถอดเสื้อผ้าแล้วก็ใช้กำลังปลุกปล้ำนางสาวพล
ลินผู้ต้องหาบอกว่าเธอเนี่ยพยายามจะดิ้นรนหวังเอาชีวิตรอดแล้วคลำไปเจอมีดอยู่ในรถ ก็เลยเอามีดมาปาดคอนายวิชาญแต่นายวิชาญไม่ได้เสียชีวิตทันทีนะคะ ครับ
เสียชีวิตอยู่ข้างรถค่ะ ตัวผู้ต้องหาบอกว่าเธอก็เอาเสื้อผ้ามาสวมใส่
นั่งสงบสติอารมณ์อยู่ข้างรถประมาณสิบห้านาที
โทรศัพท์หาในโอ๊ตแฟนนุ่มค่ะในโอ๊ตเนี่ยอายุ๒๗
ให้ขับรถมารับพาออกไปจากจุดเกิดเหตุ
แล้วก็เล่าเรื่องราวให้ในโอ๊ตฟัง
โอ๊ตขับรถพานางสาวพลอยไพรินไปจอดที่หน้าสอนอประเวศ
ประมาณห้าสิบนาทีเพื่อตัดสินใจว่าจะเอายังไงจะมอบตัวดีไหม
สุดท้ายนางสาวพลอยไพรินตัดสินใจไม่มอบตัว
แล้วในโอ๊ตก็พาหลบหนีค่ะ
ส่วนมีดและโทรศัพท์มือถือของผู้ตายที่เจอในพงหญ้าข้างทาง
นางสาวพลอยไพรินบอกว่าก็ทุบทิ้ง
เพราะผู้ตายเคยอ้างว่าในมือถือเนี่ยมีคลิปลับ
ขณะที่ทั้งคู่มีความสัมพันธ์กัน
ที่ผ่านมาพยายามจะขอเลิกแต่ฝ่ายชายข่มขู่
ว่าถ้าเลิกจะเอาคลิปนี้ไปเผยแพร่ค่ะ
นี่ก็เป็นคำกล่าวอ้างเป็นการรับสารภาพของทางผู้ต้องหานะคะ
ตำรวจก็ตรวจสอบรถคันที่เกิดเหตุเจอผ้าสีดำขนาดใหญ่
ขึงปิดกระจกประตูฝั่งด้านหลังด้านซ้าย
เหมือนกับเตรียมที่จะมีเพศสัมพันธ์กันลักษณะประมาณนี้จากการตรวจสอบ
เหมือนกับไม่ให้คนภายนอกมองเห็นประมาณนี้ค่ะ
ก็จะต้องนำตัวในโอ๊ตแฟนนุ่มมาให้ปากคำด้วยนะคะ
ถ้าเจ็ดวันไม่มาเนี่ยก็ต้องมีการออกหมายเรียก
ถ้าหมายเรียกไม่มาก็ต้องออกหมายจับ